เดี๋ยวพาไปอีกวัดหนึ่งวัดนี้เขาจัดเป็นงานวัดจริงในงานวัดเนี่ยมันก็เป็นงานรื่นเริงนะครับไปเนี่ยโอ้โหคนเยอะแยะมากมายมีหลายกิจกรรมให้ทำกันไปสอยดาวกันก็มีไปเล่นบำคงบำคาญไหมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันมีปัญหาเกิดขึ้นแทบทุกวัดที่เขาจัดงานวัดจนเพลงเพลงหนึ่งถูกแบนไปเลย
ยากพอขึ้นมานี่ตีกันวุ่นวายไปหมดเลย ทีนี้แหละทีนี้แหละไปวัดนี้คุณผู้ชมถ้าใครไปหาเรื่องไปมีเรื่องแล้วก็เตรียมเงินไว้เลยสามล้าน โอ้
ถ้าไปมีเรื่องแล้วก็ไม่มีตังค์สามล้านอย่าไป ไป ก็อย่าไปมีเรื่องอะดี เอ้า ก็ไม่ต้องมีเรื่องไง
เขาจัดงานปิดทองฝังลูกนิมิตรเก้าวันเก้าคืนเลย
แล้วนี่ไปในงานนี้คนเยอะนะ
แต่สิ่งที่เป็นจุดสังเกตคุณผู้ชมครับไปเจอป้ายนี้ฮะ
ทะเลาะกันในงานแล้วก็ปรับสามล้านเลย

เตือนเอาไว้เหล่าบรรดาวัยรุ่นที่ชอบมี หัวร้อนหัวร้อน
พวกหัวร้อนต้องระวังเลยล่ะครับ
หากมีไม่ถึงสามล้านอย่าได้ทะลึ่งไปมีเรื่องที่นี่
ทำไมถึงต้องเป็นแบบนี้เอาไปสอบถามคณะกรรมการวัด
ก็ทราบว่าสาเหตุของการติดป้ายที่มีข้อความว่า
ไม่มีตังค์อย่าห้าวมาทะเลาะวิวาดกันในงานนี้นะ
ปรับสามล้านบาทเนื่องจากภายในวัดเนี่ยนะครับ
เขามีจัดงานปิดทองฝังลูกนิมิตร

ก็มีการแสดงไงมีมหรสบต่าง
ทุกอย่างมันมีค่าใช้จ่าย ไม่ว่าจะเป็นค่าเครื่องเสียงที่ใช้ภายในงาน ใช่
ค่าการแสดงมหรสบทั้งลิเกภาพยนตร์หนังกลางแปลง
วงดนตรีย้อนยุคและการแสดงอื่น
เกิดไปทะเลาะกัน โอ้ยเขาเสียเงินลงทุนไปตั้งเยอะ ค่ะ
แล้วจัดงานกันไม่ได้ขึ้นมาทำไง
คนแบบไม่อยากมาเห็นคนทะเลาะกันอย่างนี้
ใช่ทีนี้มันเกิดความเสียหาย
ก็เลยติดป้ายมันไว้แบบนี้เพื่อเป็นการป้องกัน

วัยลงวัยรุ่นใครก็ตามที่เป็นประเภทหัวร้อน
เห็นป้ายแบบนี้แล้วจะได้รู้สึกยับยั้งชั่งใจ

ก็อย่ามีเรื่องแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นดีที่สุดอย่า อย่าไปทะเลาะเลย
มีเรื่องกันอย่าไปทะเลาะวิวาดกัน
โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงงานปีใหม่งานวัดงานบุญแบบนี้

ให้สงบสติให้ใจเย็น
ไม่ได้ให้ไปหัวร้อนใส่กัน

บัวลอยขึ้นมาแล้วจะมีลงมีเรื่องอันนี้ไม่ดีนะครับ
ใช่แล้วส่วนใหญ่ที่เป็นแบบหัวร้อนนี่มันก็แอลกอฮอลเข้าเส้นเลือดทั้งนั้นแหละ

เข้าวัดแล้วก็ทำจิตใจให้มันสงบนะ
คือลองเปลี่ยนวิธีการใช้ชีวิตดูไหมอย่างปีใหม่มาแล้วอย่างนี้
ถ้าเกิดว่าสมมุติว่ามีคนมากระทบกระทั่งเรา

ตกใจเลยค่ะหยุดการกระทำทุกอย่าง

สมมุติคุณชนะดิฉันเหยียบเท้าคุณ

อีกทีนึง พอแล้ว

ยิ้มจ้ะ ยิ้มรับทุกอย่าง ใช่ค่ะ

เขาจะหาว่าผมบ้าสิยิ้มอย่างเดียวเลยเนี่ย

ใช่เป็นความสุขนะก็จะได้ไม่มีปัญหาไม่กระทบกระทั่งกัน

แค่เพียงเรายิ้มให้กัน